เช็คหรือยังว่าคุณสมบัติเราได้หรือเปล่า

เขายังไม่มีกำหนดเวลาว่าห้ามลงถึงกี่โมงกี่ยาม

ยี่สิบล้านคน ไม่ได้กำหนดวัน ไม่ได้กำหนดเวลา ไม่ได้กำหนดจำนวนคนด้วยค่ะ
ใช่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแต่ว่าสิ่งสำคัญคือ
เพราะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าลงไปใช่ว่าจะได้ทุกคน
ตอนนี้มีส่งกลับมายืนยันแล้วสิบล้านคน
จากที่ลงไปประมาณสักยี่สิบสามสิบล้านคนได้

ถูกต้องแต่ระวังเรื่องของเว็บปลอมมาเยอะมากเลย
โอ้โหมาเป็นสี่สิบกว่าเว็บเลยนะคะ
มันเยอะมากเหลือเกินจนคนสับสนว่าเอ๊ะฉันลงเนี่ยฉันลงเว็บจริงหรือเว็บปลอมไป คือเอา
ดอทอื่นไม่ได้ไม้เอกไม่ตีไม่ได้
มันต้องตามนี้เพราะมันมีของปลอมเยอะมากเหลือเกินนะฮะ
ลงทะเบียนเมื่อวานเริ่มตอนหกโมงเย็นปรากฏว่าโอ้โห
หลายคนลงไม่ได้มันก็ขึ้นเนี่ยดำเนินการไม่สำเร็จเนี่ย
หลายคนก็ลองเข้าเข้าจนมันไม่ได้สุดท้ายมันมัน error มันล่มไปเลยอะ

กระแสในโซเชียลก็อย่างที่เราเห็นขึ้นเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์เลย
แป๊บเดียวขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยเราไม่ทิ้งกันนะแฮชแท็กเราไม่ทิ้งกันนะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นทิศทางเดียวกันคือก็ลงทะเบียนไม่ได้

ทางด้านของนายละวรนแสงสนิทนะฮะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
บอกว่าคือก่อนจะเปิดลงทะเบียนตอนหกโมงเย็นเนี่ย
มีประชาชนไปรอในเว็บแล้วเนี่ยสองล้านกว่าคน
โอ้โหตอนก่อนหกโมงเย็นนะเข้าไปรอก่อนเลยสองล้านกว่าคน
Standby ไว้ไงเออ standby พอหกโมงปุ๊บฉันจะเข้าทันที
พอเปิดเว็บปุ๊บสองนาทีแรกมีคนเข้าไปยี่สิบกว่าล้านคน ค่ะ
ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงกว่าที่คาดการณ์ไว้
เขาคาดไม่ถึงขนาดนี้มาก่อนนะฮะ
มีคนใช้เกินกว่าที่ระบบจะรองรับได้
คนทำระบบก็เลยธนาคารกรุงไทยเนี่ย
ซึ่งเป็นคนดูแลระบบจำเป็นต้องปิดลงชั่วคราว
กระทรวงการคลังก็เลยต้องขออภัยความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น
แต่ว่าธนาคารกรุงไทยเองก็แก้ไขความขัดข้อง
สามารถเปิดได้อีกครั้งหนึ่งประมาณสักสองทุ่ม
ยอดล่าสุดมีประชาชนไปลงทะเบียนก่อนปิดระบบนะฮะ
เนี่ยเมื่อวานเนี่ยล้านกว่าคนหนึ่งล้านหนึ่งแสน
ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ
ยืนยันว่าระบบนั้นเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่ต้องรีบไม่มีการกำหนดเวลาปิดนะฮะ
ประชาชนทยอยทยอยลง
ไม่ได้ให้สิทธิ์แบบใครมาก่อนได้ก่อนไม่ใช่
แต่ว่าใครมีคุณสมบัติคุณลงตอนไหนก็ได้

กรอกข้อมูลให้มันครบตามคุณสมบัติที่กำหนดเอาไว้
แล้วเช็คไปเมื่อหกโมงเช้าที่ผ่านมา

ไม่นับตอนที่มันล่มนะ

ฉะนั้นจนถึงตอนนี้น่าจะมีคนลงทะเบียนได้แล้วเนี่ย
แล้วสำเร็จไปเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสิบล้านกว่าคน
เพราะว่านี่มันก็เก้าโมงกว่าแล้ว
ล่มก็ทำให้มีผู้มีสิทธิ์ส่วนใหญ่ลงทะเบียนไม่ได้เนี่ย

พอเว็บจริงมันล่มมันเกิดเว็บปลอม

แต่มันมีแบบนี้ขึ้นมาสี่สิบกว่าเว็บ

ธนาคารกรุงไทยก็เลยต้องแจ้งว่า

ถิงถิงทิ้งทิ้งฉิงมาไม่เอกไม่ตีจัตวามาหมดเลย เป็นแบบ

คุณผู้ชมดูให้ดีแต่
คือเราเข้าใจว่าบางทีชาวบ้านเนอะ
ก็ไม่ทราบว่าของจริงมันต้องสะกดยังไง

รอเอาเรามไอไมไม่เอก
ไม่ทิ้งก็ต้องไม่โทรอะไรแบบนี้

ถ้าผู้สูงอายุก็ต้องให้แบบลูกหลานช่วยกันช่วยกันดูนะฮะ
ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม

ตอนนี้นะกระทรวงไม่ได้นิ่งนอนใจ
สั่งการให้มอนิเตอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เว็บไหนของจริงของปลอม
ตอนนี้นะถ้าเกิดพบว่าเว็บใดผิดกฎหมาย

ต้องดำเนินการเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนะฮะ

ขณะที่นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ออกไปโพสต์เฟซบุ๊กเตือนประชาชน

มีคนไปแอบอ้างอย่าไปหลงเชื่อบุคคลที่พยายามชักจูง
เอาเลขบัญชีมาให้ฉันสิฉันช่วย

อย่าเพราะว่ามันเขามาหักเงินคุณไป
บางคนขอลงให้เดี๋ยวฉันขอห้าร้อยส่วนแบ่ง

ช่อกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญา

หรือทั้งจำทั้งปรับระวังนะ

คนที่เราไม่รู้จักมาช่วยเพราะว่าเขาจะรู้อะไร
บัตรประชาชนเขาจะรู้เรื่องของ